มาดูความต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาพฮือฮานะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่
พลเมืองดีค่ะไปช่วยหน่วยกู้ภัยนะคะ
ออกตามหาร่างของผู้ชายที่เขาออกไปหาปลา
และจมหายลงไปในคลองแห่งนี้
เขาบอกว่าช่วงของการทำงานของกู้ภัย

แต่ภาพนี้เขาบอกว่าพอเอามาดูดี
พลเมืองดีที่สวมเสื้อสีฟ้าที่มาช่วยค้นหาร่างของคนที่จมน้ำและหายไปเนี่ย

ตอนนี้กำลังหาคำตอบอยู่นะคะเรามีคำตอบ

เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าชีวิตของเขาเนี่ย
ตอนนี้ครอบครัวของเขานะหวาดระแวงกลัวว่ามันจะเป็นลางร้ายพยายามหาวิธีต่างๆมา
คือคือความเชื่อต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความเชื่อของคนเท่าคนแก่เนอะถ้าถ่ายภาพติดมาหัวหายไป
มันคือเคราะห์ร้ายจะมีเคราะห์มีอะไรอย่างนี้

ครอบครัวของเขาตอนนี้ก็พยายามทำพิธีต่างช่วยเหลือเขา
อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือพลเมืองดีไปช่วยค้นหาร่างของนายดาวิท
ข้ามเขาอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
ที่ไปหาปลาแล้วก็เสียหลักจมหายลงไปในน้ำ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปพบผู้ชายในภาพที่ถูกระบุว่าหัวหายเนี่ยนะคะ
ชื่อว่าในแว่นค่ะเป็นนามสมมุตินะ
พูดคุยกับทีมข่าวของเราบอกว่าช่วงแรกเห็นภาพตัวเองตัวเขาเองนะ
ไม่เห็นมันแปลกเลยแต่พอมีคนส่งต่อภาพนี้
ญาติพี่น้องแม่และแม่ตอนนี้อายุมากแล้ว
แม่ตกใจค่ะกลัวว่ามันจะเป็นลางไม่ดี
ให้ไปทำบุญใหญ่เลยไปถวายสังขทานไปอาบน้ำมนต์ที่วัด
โรงศพที่วัดบ้านมุ้งเป็นการแก้เคล็ด
นอกจากนี้นะคะพอกลับมาถึงบ้านแม่บอกมานี่มานี่มาใช้วิธีโบราณเนี่ย
เอาชายผ้าถุงของแม่คลุมหัวในแว่นบอกว่าเป็นการแก้เคล็ด
ที่ภาพถ่ายเนี่ยมันถ่ายออกมาแล้วไม่มีหัวก็ทำตามที่แม่บอก
เพราะอยากให้แม่สบายใจ ส่วนน้องสาวที่อยู่กรุงเทพโทรมาเลยค่ะ ครับ
อย่าลืมนะไปทำบุญไปแล้วไปอีกน้องย้ำแบบนี้เลยไปแล้วให้ไปอีก
ทุกคนเป็นห่วงมากตอนนี้ครอบครัวนะคะนอกจากนี้นะคะ
การที่มันเกิดกระแสในโลกโซเชียลมีเดียและข่าวก็ออกไปทั่วประเทศเนี่ย
แว่นบอกว่าก่อนหน้านี้เวลาออกนอกบ้านไปตลาด
ปกติเนี่ยจะเดินจากบ้านถึงตลาดเนี่ยสิบนาทีอ่า
แต่ตอนนี้มันนานมันนานกว่านั้น ทำไมล่ะ
แวะคุยกับคนข้างบ้านแวะคุยกับคนในซอยแวะคุยกับคนในตลาด

ทุกคนถามนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและได้คำตอบมาแบบนี้ในแว่นบอกว่า
ที่ถ่ายไม่เห็นหัวเพราะจังหวะนั้นเดิมก้ม

ลอดสะพานก็เลยไม่เห็นหัวคำตอบมีอยู่
จังหวะกำลังจะรอดพอดีแล้วเขาถ่ายภาพพอดี
ก็เป็นคำถามที่สามารถหาคำตอบได้ จริงค่ะ
แต่เพื่อความสบายใจก็ทำบุญไปซะนะครับ